แม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนเรื่องกำหนดวันเลือกตั้งสอสอนะครับ
แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างอยู่นะครับ
อย่างพักพลังประชารัฐจะเปิดนโยบายของพรรควันที่หกมกราคมนี้นะครับ
ส่วนพักประชาธิปัตย์วันนี้ต้องเคลียร์ใจกับผู้สมัคร
ว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ

หลังใช้เวลาเคลียร์ใจไม่นานกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
นายจุมพลจุลสัยอดีตสสชุมพรหรือสสลูกหมีเปิด
เผยว่าตัวเองและกรรมการบริหารพรรคไม่มีปัญหาคาใจ
เรื่องการลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตหนึ่งจังหวัดชุมพร
ยืนยันยังคงอยู่กับพักพร้อมรับมติพัก
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรขอเอาพักเป็นที่ตั้ง
ส่วนนายสุพลจุลสายหรือลูกช้างนายกอบจชุมพร
ลงเขตสามพักรวมพลังประชาชาติไทย
เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ไม่สามารถไปห้ามได้
แต่ยอมรับเกรงประชาชนจะสับสน
ออกเป็นหนังสือเวียนแจ้งสมาชิกพักประชาธิปัตย์และประชาชน
ยึดถือเอา เอาเรื่องของพรรคเป็นที่ตั้งนะครับเรื่องพี่เรื่องน้องก็ไว้ไว้ว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าถ้าพรรคมีมติว่าอย่างไรก็ผมก็ยอมรับนะครับ แล้วก็ เราไม่มีปัญหาขัดแย้งกันก็แล้วกันนะครับทุกอย่างเข้าใจกันด้วยดีครับ ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยัน
พรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมในการเลือกตั้ง
ซึ่งขณะนี้ได้เคาะผู้สมัครสอสอไว้ทั้งหมดแล้ว
รอเพียงการประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเท่านั้น
เบื้องต้นจะส่งผู้สมัครสสที่เหมาะสมที่สุด
ครบ สามร้อยห้าสิบ เขต จะไม่หลอกประชาชน
ส่งคนกวาดคะแนนมาคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ส่วนที่มีคนพยายามบอกว่าพรรคภูมิใจไทย
จะไปจับมือกับฝ่ายใดนั้นส่วนตัวคิดว่า
อาจจะเป็นแก่นำก็ได้เพราะส่งสามร้อยห้าสิบเขต
ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีความพร้อมพอสมควร
แต่ไม่ขอตีกรอบจำนวนสอสอที่จะได้
เพราะเท่ากับไม่เคารพเสียงของประชาชน
ขณะที่นายชัชวานคงอุดมหัวหน้าภักดิ์พลังท้องถิ่นไทย
เปิดตัวผู้สมัครสอสอกอทมสามสิบเขต
โดยจะส่งนักการเมืองรุ่นใหม่ลงห้าเขตสำคัญ
คือเขตปฐุมวัน บางพลัด บางเขน ดอนเมืองและลาดกระบัง
ส่วนอีก ยี่สิบห้า เขตจะมาจากนักการเมืองรุ่นเก่ามากประสบการณ์
และนักการเมืองรุ่นใหม่มากความรู้
โดยพักชูนโยบาย หนึ่ง ล้านบาทต่อหนึ่งชุมชน
กระจายอำนาจสู่ชุมชนสร้างกรทมให้เป็นมหานครแห่งความสุข
มั่นใจพักจะได้รับการตอบรับจากประชาชน
เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะลงพื้นที่ไหน
ก็ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดี
ส่วนพักพลังประชารัฐเตรียมแถลงนโยบายพัก
ร่วมสร้างชาติให้ยั่งยืนในวันที่หกมกราคมนี้
ณที่ทำการพรรคพลังประชารัฐ
โดยนายธนากรวังบุญคงชนะรองโฆษกพรรคระบุว่า
อุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก

มาจากการลงพื้นที่รับฟังความต้องการ
ปัญหาและข้อเรียกร้องของประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน